คุณผู้ชมวันนี้สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทย
เต็มคาราเบลไปเลยลูกพี่ แต่ละ เออ
คนโอ้โหสุดยอดนะคะ
โชว์ความเซ็กซี่ผ่านวาเลนไทย
บอกเลยว่าคนแรกคนนี้จัดเต็มรูปขึ้นมาเลยจ้า
เอาให้มันสถานสวงกันไปเลย

เออนั่นแหละคุณผู้ชมดูซั่วทรงองค์เอวซะก่อน

ออกกำลังกายเอาคุณสามีเขาเป็นเทรนเนอร์
แต่ออกกำลังกายได้เป๊ะปั๊วปังมาก

ฉันชอบชุดที่เป็นสีแดง
สีแดงที่แบบว่าใหญ่
เวลาหมุนเห็นแบบว่าอุ๊ยแก้มก้นนิด

อะไรประมาณนั้นแหมซั่วทรงองค์เอวสุดยอดเลยนะคะ
คนแรกผ่านไปคุณผู้ชมค่ะสุดเซอร์ไพรส์จริง
คนที่สองเลยดีกว่าคนนี้ลูกสองแล้วจ้ะ
เป้ยปานวาด
พลังเต็มคาราเบลไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเลย
รับวันแห่งความรักค่ะด้วยลุคบอดี้สุดไปเลยแนบเนื้อสีแดงเพลิง
มันรัดตึงเปรี้ยทุกอนูจริงคุณผู้ชม
มาพร้อมคอสตูมปีกนดสุขอลังนะคะ

โพสต์ท่าถือดอกกุหลาบแบบสวย
โพสต์ลงโซเชียลแบบทักทายเหล่าแฟนซีนะคะ

คนต่อมาค่ะลูกเนี่ยนะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง

ข้ามฝั่งไปนักร้องลูกทุ่งกันบ้างนี่

เสิร์ฟลูกสวยรับวาเลนไทยเดย์เหมือนกันเลย

แม้ว่าจะมาในชุดเดรสยาวแบบสวยหวาน
แต่แฝงความเซ็กซี่คุณผู้ชม

คุณผู้ชมเห็นถึงสวดทรงองค์เอวนะคะ

แต่ว่าวันแห่งความรักคุณผู้ชมค่ะอุ๊ยเขายังมีอีกใช่ไหม หวานไม่ได้เลย ยังมีอยู่ ต่อมาอีกนิดนึงได้ไหมหญิงรัฐาได้ไหม หญิงรัฐากับสามีได้ไหม นะคุณผู้ชมค่ะ ได้ เออปังขนาดนี้

มีปอยตีชดาด้วยคุณผู้ชมค่ะ
หารชื่อดังเมืองภูแก๊สจ้า คู่นี้ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว

แต่ก่อนจะถึงวันสำคัญของทั้งคู่
คู่นี้มีเรื่องมาให้ได้ร่วมยินดีกันอีกหนึ่งเรื่องก็คือเพจ เฟซบุ๊ก บ้านอาจ้อนะคะได้โพสต์ข้อความประกาศข่าวดีว่าตอนนี้คุณโอ๊คได้พาว่าที่ภรรยาไปเปลี่ยนนามสกุลมาเรียบร้อยแล้วจ้
คือตอนนี้คุณปอยเนี่ยใช้นามสกุลของคุณโอ๊คเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็พร้อมต้อนรับสะใภ้คนสวยเข้าสู่ครอบครัวด้วยนะคะแต่ที่ทำเอาปลื้มปริ่มแทนสาวปอยมากขึ้นไปอีกคือมีพร้อมแฮชแท็กค่ะครอบครัวเขาน่ารักมากบอกว่าลูกเรารักใครเรารักด้วย
แฮชแท็กไปให้สุดหยุดที่นามสกุล
โอ๊ค คือเป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆจริง ๆนะคะ แล้วยังไม่หมดแค่นี้คุณผู้ชมค่ะ
ฉลองวาเลนไทน์ด้วยกันอุ้ยปีที่หกแล้วนะจ๊ะธรรมดาที่ไหนอะ ส่วน คู่นี้ค่ะ ฟุกจีราแล้วก็แอปเปิลคุณผู้ชม แต่งหน้า ให้กันเลยโอ้
ขอหนีลูกค่ะไปเดทล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
ไปดินเนอร์กันสองคนใต้แสงเทียนโอ้ยใต้แสงจันทร์สวีสุดจ้า
แม้ลูกจะสองแล้วแต่ความหวานเนี่ยไม่ลดเร็วลงเลยนะคะ
ลูกยิ่งเยอะความหวานยิ่งเพิ่มขึ้น
อีกหนึ่งคู่แล้วกันนะคะคู่รักอันนี้ที่เพิ่งสละสดไปก่อนหน้านี้
คุณอายกมลเนธคนนี้ฉันชอบกับว่านฉาย
เหมือนกันเพราะว่านี่คุณสามีทำเซอร์ไพรส์กุหลาบเนี่ยก็อยากได้อะนะ
แต่ว่าในบัญชีโอนตังมาก็ได้
เออนะคะอันนี้เขาไม่ได้พูดนะ

ท้ายค่ะที่คู่รักที่ฉลองวาเลนไทยปีแรกด้วยกันก็
นะ สวีท จริงยิ่งภาพนี้คือแบบอุ้ยฝาแฝดอะ เออนะคะ ฝ่ายชายเนี่ยโพสต์รูปคู่สุดน่ารักเลยนะคะ ซึ่งนะคะ
วุฒิไงก็ขอแบบหวานแบบเบาเออ จุธาวุฒิ
ด้วยการโพสต์คลิปนะคะกับแฟนสาวนอกวงการ
ประกาศให้รู้เลยว่าปีนี้ผมไม่เหงาแล้วนะ
น่ารักทุกคู่หวานทุกคู่เลยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วไม่ใช่มีแต่คู่ฟินหวานนะจ๊ะ
วาเลนไทยนี้ยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับคนโสดเดี๋ยวนะ

วาเลนไทยยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพคนโสด
พี่แจ๊คอย่าเพิ่งตกใจพี่ต้นหอมไม่ได้มีแฟน

ปีนี้ยกตำแหน่งคนช้ำแบบชูป้ายให้เลย
ให้กับพิธีกรกูรูความรักที่ชีวิตจริงคิวปิด

นั่นก็คือดีเจต้นหอมสกุลตลา

ไล่ลงรูปมาเหมือนอยากฉีกปฏิทินให้มันข้ามพ้นวาเลนไทยนี่ไปสักที
แคปชั่นพรีวาเลนไทยมาตากลมสวยนั่งมองคู่อื่นเขา
หรือจะเพิ่มความเศร้ากับแคปชั่นแนวปลงแล้วนะ
บอกว่าความรักไม่เน้นสมหวังเน้นสมมุติ
ว้ายฉันชอบ
จี๊ดกันต่อเจ็บจี๊ดแบบเฉือนใจกับคำที่ว่า
ไม่ต้องเรียกที่รักถ้าไม่ได้รักอย่างที่เรียก
โอ้โหแม่

รูปเลย เพราะว่าแม่แอฟเนี่ยนะคะแคปชั่นก็เฟี้ยวซะเหลือเกินค่ะ บอกว่าถ้าวันนี้ตาไม่ถึงอย่ามาหึงที่หลังนะ เออเป็นไง สี ปากไปเลยค่ะเนี่ยคุณดูไว้ต้องแบบนี้โสดให้ผู้ชายเสียดายเล่นมันรส มากแม่เอ้า เอ อฉัน ชอบ อืม ค่ะ
พูดไปพูดมาเกือบลืมพี่ต้นหอมเอาเป็นว่าบีบมือให้กำลังใจนะคะซีส
ไม่เป็นไรค่ะโสดเรายังมีงานทำอยู่นะคะ
อ้าวทำไมวนถึงมาเรื่องงานอีกแล้วดูเศร้า
เพราะว่าเงินมันน็อกเอเวอร์ติง
ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราเบอร์บี